กินเจนะนอกจากจะได้บุญแล้ว

นี่แหละครับภายในตลาดบางลำพู
เขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
บรรยากาศเทศกาลกินเจของที่นี่ก็คึกคักครับ

เปิดขายมากกว่าสามสิบร้านค้าครับ

มีความที่เป็นคุณภาพ

แล้วก็สะอาดราคาไม่แพง
เมนูเจที่นี่ไม่ธรรมดานะ

ก็มีเฮ้ยขาหมูเจ

มือนแบบไม่เจเลยค่ะ อ่า
โรยผักลงไปก็เป็นเจแล้วแบบนี้

ชิ้นหนึ่งเนี่ยนะ ยี่สิบห้า บาท
แต่ถ้าจะเหมาถาดจัดไปเลย

มาซื้อกันไม่ขาดสายเลยนะแล้วที่
คักมากแบบนี้นะครับ
เพราะว่าตลาดแห่งนี้เขาจัดโปรโมชั่นให้กับสายบุญ

แจกสร้อยคอทองคำ

รางวัลตามป้ายเลยนะครับ

นี่ก็เตรียมที่จะจับรางวัลนะครับ
วันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
แค่ซื้อร้อยบาทเอง

สีเหลืองเหมือนกันไงคุณ อันนั้นซื้อเอาก็ได้ค่ะ

แต่ไม่ได้มีแค่ทองอย่างเดียวนะครับ

ถ้าใครพลาดหวังจากทองไปลุ้นอย่างอื่นก็ได้

รางวัลอื่นอีกมากมายเอาไปลุ้นกันดูนะครับ
เรียกได้ว่าอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญแถม

ที่จังหวัดขอนแก่น ไปขอนแก่นเลย

ชั้น๓ชั้นอิ่มบุญอิ่มท้อง